ของแม่โอปอลปานิสราแล้วก็คุณพ่อหมอโอ๊ค
นะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ได้เลิกงามยามดี
พาน้องฝาแฝดอลินแล้วก็อลัน
เตรียมที่จะย้ายเข้าบ้านหลังใหม่แล้วนะจ๊ะ
ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็บอกว่า
เด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับที่อยู่ใหม่
แล้วสาเหตุที่ทุ่มเงินสร้างบ้านหลังใหม่ก็เป็นเพราะว่า
อยากจะให้สะดวกกับการที่น้องอลินและน้องอลัน
เตรียมที่จะเข้าโรงเรียนในอีกสองเดือนข้างหน้า
แป๊บเดียวจะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ส่วนแพลนที่จะปั๊มทายาทคนต่อไป
คุณโอปอลขอเบรกเอาไว้เพียงเท่านี้
เพราะว่าสองคนนี้ก็ถือว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะ
คือลูกเราสองคนความชอบต่างกัน
และเราว่าเราต้องเอาเข้าโรงเรียนเดียวกัน
คือถ้าแยกส่งสองโรง เราจะไปอย่างไร
คือดังนั้นก็อาจจะต้องดูโรงเรียนที่
เหมือนเซิร์ฟหรือพัฒนาลูกเราได้
โรงเรียนก็สำคัญแต่ว่าที่บ้านก็สำคัญ

ต่อให้ปอจะดูยังไงปอก็เป็นเด็กเรียนคนนึง
ดังนั้นเวลาเราดูเราดูเยอะมากเลยค่ะ

คือบ้านเก่าเราจะไม่ใกล้กับอะไรเลย
นอกจากท่าน้ำปากเกร็ดก็เลยย้ายค่ะ
ทุกอย่างในชีวิตก็เพื่อลูกนั่นแหละ

แล้วเราว่าเราสมบูรณ์แล้วค่ะ

แค่น้องอลินกับน้องอลันเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะคะ
แต่ต้องบอกว่าทั้งสองคนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นซุปตาขวัญใจพี่ป้าน้าอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งานนี้ก็เบรกโครงการทายาทคนต่อไปไว้ก่อน